วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอไซค์ไป
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกล
เราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง

คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
เบาแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาลแดง
คุณชิสาคุณเป็นอะไรอะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ท่าทางแปลกแล้วเนี่ย

คุณชนะเลี้ยงโอมากาเสะเราสองคนค่ะน้องใบตอง

ฝันได้เพี้ยนมากผมไม่ทำอะไรไร้สาระอย่างนั้นหรอกครับ
คุณดับฝันดิฉันมากเลย

ฝันว่า เอ้า ฝันว่าหมากัด
ฝันว่าโดนหมากัดมันจะเป็นฝันดีได้ยังไงล่ะครับ
ก็ในฝันน่ะหมามันไม่ได้กัดดิฉันมันไล่กัดคุณ

คุณสองคนฝันถึงผม ใช่

เอาดีสองสาวเอายังไง

เออแต่คิดถึงก็ได้อะ
ไม่ว่าใครจะฝันอะไรนะบอกเลยว่าวันนี้ฝันของใครบางคนอาจจะเป็นจริงก็ได้
ถ้าใครได้ไปนะบอกเลยฝันเป็นจริง
จะขี่ไปประกอบอาชีพไปทำมาหากินอะไรก็ดูหล่อดูดีไปหมดเลย
สำคัญนะฮะคาราบาวเนี่ยเขาเดินสายแจกแจกแจกแจกแจกแจกทั่วทุกภูมิภาคจริงๆครับ
แต่อย่าลืมนะทำให้ถูกกติกานะจะได้มีโอกาสเป็นผู้โชคดีครับ
ถูกต้องแล้วกติกาของเราก็ง่ายเหมือนเดิมนะ

แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจเดี๋ยวไปทบทวนกติกาแล้ว

จะโกยเหรอ โอ้ย พร้อมที่จะอ้วกเลย

จะโกยแล้ว นี่เขาหาผู้โชคดีกันอยู่ เอาเหรอ
อะงั้นอย่ารอช้าโกยเลย
จะได้มอเตอร์ไซค์คันต่อไป โอ้โห โกยอีกสูงอีกค่ะ โอ้ยสูงมากแรงเยอะจริง ๆจะบอกเลยว่าทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองวันนี้เยอะมากกองใหญ่มากนะคะ ไหนผู้โชคดีมาหรือยัง แล้วจะได้ผู้โชคดีหรือยัง มา มา มาหรือยัง มาหรือยัง ได้แล้ว คุณอน
สุทธิฉายาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ กติกาลุ้น

กุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียน
ขุมจะบอกเลยว่าทั้งหวาการะบาลแดงและหวากัตเชิงคุณสอง
ตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการ
ลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้อง
ครับ ยินดีด้วยนะคะผู้โชคดีนะคะรีบ